ช่วงนี้ครับพูดคุยเรื่องของงานสัมมนาฟุตซอล
เพราะว่าอย่างที่เคยบอกกันไว้ว่าจะมีเรื่องของการพัฒนาคลับไอเซนซิ่ง
ซึ่งตอนนี้เรานำร่องเป็นชาติแรกในเอเชีย
ดังนั้นงานใหญ่วันนี้นะครับก็มีการจัดกันที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
วันที่ หกถึงแปด ธันวาคมหลายสโมสรก็ให้ความสนใจ
ที่สำคัญนะครับคาเบียโลซาโนประธานสมาพันธ์ฟุตบอลฟุตซอลลีกของสเปน
เดินทางมาร่วมงานแล้วก็บอกว่าโอ้โหดูการซ้อมของทีมชาติไทยแล้ว
รู้เลยนะครับว่าวงการฟุตซอลไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมากแล้วก็มีความสามารถอยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องยากที่จะไปถึงระดับโลกได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเอเชีย
คนจะบอกเลยว่าไทยเนี่ยคือหนึ่งในสามจะเป็นชื่อแรกที่มีการพูดถึงด้วย
สำหรับฟุตซอลดังนั้นนะครับหลังจากนี้ไทยนั้นไปต่อได้ใน เรื่องของอาชีพแล้วก็สเปนเนี่ยหลายคนก็ทราบกันดีว่าก่อนนี้เราก็เคยยึดเขาเป็นต้นแบบตอนนี้ โค้ชเราก็เป็นสเปนแล้วสเปนเนี่ยเป็นถึงดีกรีนะครับแชมป์โลกสองสมัยแล้วก็เป็นรองแชมป์ถึงสามสมัยด้วย อืม ค่ะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะล่าสุดค่ะกาญจนาสังเงินกองหน้าความเร็วสูงก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วหลังจากเจ็บเข่ามานานนะคะตั้งแต่
ที่มาเลเซียพักไป สาม เดือนค่ะ ซึ่งมาดามแป้งนะคะผู้จัดการทีมก็กล่าวค่ะว่าที่ผ่านมาก็พยายามที่จะรักษาให้กาญจนาหายกลับมาเร็วที่สุด
การฉีดเลือดแล้วก็เทรนด์เฉพาะด้าน
ซึ่งก็เป็นตัวหลักของทีมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ

ที่จะแข่งเมษายนปีหน้านี้ค่ะ

จะคัดเอา ห้า ทีมไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
แต่อย่างไรก็ตามเกมอุ่นเครื่องสองนัดนะคะที่ไทยจะเจอกับจอแดน
เจ้าภาพในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ก็จะยังไม่ฝืนให้กาญจนาสังเงินลงเล่น
เพราะว่าต้องรอทดสอบความฟิตหลังปีใหม่อีกครั้งค่ะ
โดยโปรแกรมอุ่นเครื่องนะคะไทยเจอกับทีมชาติจอแดน
ก็จะแข่งขันเก้าและสิบสองธันวาคมนี้